จะมอบของขวัญส่งท้ายปีให้กับแฟนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยค่ะ
จะมีการแจกรางวัลเป็นสร้อยคอทองคำ
มูลค่ารวมแล้วถึงกว่า หนึ่ง ล้านบาทค่ะ
รายชื่อผู้อ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั้งหมดนี้
นับแล้วก็นับแสนรายชื่อนะคะ
ส่งมาจากทั้งกรุงเทพและปริมณฑลร่วมลุ้นโชค
รับโชคกับไทยรัฐ ลุ้นของขวัญจากใจสำหรับแฟนไทยรัฐแห่งปี โดยชื่อผู้โชคดี หนึ่งร้อยห้าสิบ รายชื่อที่คณะผู้บริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจับขึ้นมา
จะได้รับรางวัลสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงสามสิบรางวัล
และสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงอีกหนึ่งร้อยยี่สิบรางวัล
รวมมูลค่าแล้วก็กว่า หนึ่ง ล้านบาทค่ะ
กิจกรรมนี้นอกจากจะเป็นการมอบของขวัญปีใหม่

ก็ยังเป็นการการันตีด้วยว่าผู้อ่านยังคงเลือกอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้ต่อไปค่ะ
เราเองก็อยากจะสำรวจตัวเราเองด้วยว่า
ขณะนี้เนี่ยผู้อ่านไทยรัฐที่เป็นแฟนกับเรามาเนี่ย
ยังคงอ่านหนังสือของเราอย่างต่อเนื่องหรือไม่
ก็ผลอย่างที่ได้มาก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะ
เราได้สติ๊กเกอร์ กลับมาเนี่ยเกิน
จากยอดสติกเกอร์ที่เราพิมพ์ออกไปก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ
สำหรับผู้ที่ร่วมลุ้นโชคนะคะ
สามารถตรวจสอบรายชื่อได้ที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฉบับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้
โดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจะทยอยจัดกิจกรรมนี้ให้ครบทุกภาคทั่วประเทศเลยค่ะ